ทีนี้ค่ะพอเล่าข่าวแบบนี้กลัวจะเครียดจังเลย

วันนี้แบบเปิดรายการมาด้วยแบบว่าโทนเสียงที่แบบต่ำหน่อย
เพราะว่าพอเห็นข่าวแล้วเราก็เลยเหี่ยใจ

คราวนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเบเกอรี่หน่อยดีกว่าค่ะ
เป็นร้านเบเกอรี่ที่สุรินทร์
นี่คุณ ทำโทนเสียงสูงได้ละ ไอเดียเขาเจ๋งอะ

เค้กที่คุณผู้ชมเห็นเบเกอรี่ที่คุณผู้ชมเห็น
กำลังจะบอกว่านี่แหละเป็นรูปแบบการตกแต่งหน้าเค้กแบบใหม่
เขามีเค้กขุนแผนนะคุณคาถามัดใจมีหุ่นขี้พึ่งคนนอนหงายกลางแขน
แล้วก็มีเข็มหรืออะไรปักตรงกลางหัวใจนี่แหละ
แล้วก็มีคาถามัดใจจีบใครก็ติด
แน่ เออนี่นี่นี่ เออ ใช่ค่ะ นี่ฮะ มะมะนะโมพุทธายะ มะมะทะ ผม

แล้วเขามีแผ่นทองคำเปลวเอาไปแปะติดหน้าเค้ก
ถามว่าพวกแผ่นทองคำเปลวนี่กินได้หรือเปล่ากินได้นะคะ

อกจากนั้นก็มีเค้กลงยันคาถาโคงกระพัน
แค้วคลาดปลอดภัยอยู่รอดปลอดภัย
แล้วก็เค้กรูปนางกวักเป็นรูปกวักเรียกทรัพย

สลากกินแบ่งรัฐบาลใส่ลอตเตอรี่ก็ได้นะ

แล้วแบงค์นั้นน่ะมันก็ไม่เปื้อนเค้กนะคะ

จะเป็นเค้กช็อกโกแลตกาแฟใบเตยนมสดเนื้อเผือกเนื้อส้ม
นี่นี่คือความเก๋อีกหนึ่งไฮไลท์

ใช่ค่ะก็เป็นเนี่ยเป็นชิงใส่เอี๊ยะใช่ไหมคะ
ใช่เค้กมงคลเลยร่ำรวยเงินทองฮะ
สำหรับไว้เจ้าไงเนี่ย
ก็โยกหัวเป็นแบบน่ารักแบบนี้เนี่ยนะคะ
แสดงว่าร้านนี้นะเข้าได้กับทุกเทศกาลทุกโอกาสจริง

ใช่แหมเราพูดถึงเค้กของที่ร้านมาเยอะแล้ว

เจ้าของร้านคือคุณพัชรพรคูกิติเกษม

บอกแบบนี้ว่าไอเดียการทำเค้กสุดเจ๋งเนี่ย
เธอมาจากละคร
ละครที่กำลังฮิตก็เลยออกแบบเค้กลงยันคาถา

เนี่ยหลายคนอาจจะแบบกำลังติดขัดกับปัญหาหลายด้านไง
ความรักมันอาจจะไม่สมหวังการเงินมันอาจจะฝืดเคือง
เอาไปแอบรักเขาข้างเดียวสุขภาพอาจจะไม่แข็งแรง
กำลังจะเดินทางงั้นเอาอย่างนี้ละกัน
เค้กนี้ไปมันจะช่วยทางใจได้เยอะเลย
แล้วก็ถามไงถามคุณพัชรพรเป็นยังไงบ้าง
ขายมาแล้วเขาบอกว่าอุ้ยขายได้สองอาทิตย์เนี่ยนะผลตอบรับดีมาก
ขายดีต้องสั่งเค้กจากสาขาใหญ่

ต้องเอามาสต๊อกเก็บเอาไว้เลยคุณไม่งั้นเดี๋ยวของขาด
เค้กนี้ดีเค้กเหลือกินเหลือใช้
นี่ไงอยากได้ไหมจะดูร่ำรวยมั่งมีมากค่ะ
ทีนี้อยากรู้ว่าเขาขายราคาแพงหรือเปล่า

ถ้าเกิดว่าเป็นเค้กแฟนซีเนี่ยปอนด์ครึ่งเนี่ยนะ

ใช่เขามีบริการที่ร้านมีบริการเค้กเอยเบเกอรี่
เครื่องดื่มอาหารเช้าอาหารเที่ยงของฝากจากสุรินทร์
จริงเขาเปิดมาเนี่ยสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ
แล้วก็มีเป็นแฟนชายอยู่หลายจังหวัดเลย
พิกัดร้านเค้กไอเดียเจ๋งแบบนี้
ชื่อว่าร้านคิดถึงเบเกอรี่สาขาสุรินทร์ค่ะ
อยู่ที่ถนนสนิทนิคมรัฐตำบลในเมือง
อำเภอเมืองที่จังหวัดสุรินทร์อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟ
แล้วก็บขสหน้าพิพิธภัณฑ์เดอะช้างโนเลดปาร์คที่สุรินทร์เนี่ยนะคะ ครับ

เข้าไปเสิร์ชคำว่าคิดถึงเบเกอรี่สุรินทร์

โทรศัพท์ไปก็ได้ค่ะให้เบอร์โทรเอาไว้ด้วย
จะไปเลือกซื้อที่ร้านก็ได้สั่งผ่านออนไลน์ก็ได้
นี่มีลูกค้ามาสั่งแล้วรักกูหลงกู
ใช่ค่ะ เพลงนี้ดีน่ารักดีนะฮะ
ก็เป็นไอเดียในการค้าขายเรื่องราวเกี่ยวกับอาชีพ
เรานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบกันในข่าวเที่ยงด้วยนะครับ